ไปต่อที่กำแพงเพชรเลยครับผู้ชายคนหนึ่งขับรถอีแต๊กออกไปไร่มันสำปะหลัง
ไม่ได้หลุดโค้งตกร่องน้ำข้างทางแล้วตัวเองเนี่ยกระเด็นออกมาจากรถ
โดนไอ้ส่วนพ่วงท้ายของอีแต๊กเนี่ยทับร่างตัวเองเสียชีวิตเลย

นะฮะนะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะเป็นร่องน้ำซึ่งมันไม่มีน้ำหรอกนะฮะอยู่ข้างทางนะฮะแบบนี้เลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสายกำแพงเพชรพรานกระต่ายครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้คือเป็นทางเข้าไร่มันสำปะหลังครับ
เป็นร่องสวนร่องถนนนี่แหละไปพบรถอีแต๊กแบบนี้แหละนะฮะ
สนทิรักอายุห้าสิบเอ็ดปีจนเสียชีวิต

เหมือนมันมีการตีวงเข้าซอยคุณผู้ชม
ว่าไอ้ตัวล้อของส่วนพ่วงเนี่ย

ทำให้ตัวคนขับก็คือนายบุญชอบร่วงลงไป
แล้วก็ถูกส่วนพ่วงทับร่างจนเสียชีวิต
ประกอบกับนายบุญชอบเนี่ย
แขนซ้ายของเขาเคยประสบอุบัติเหตุหักสองท่อนมาก่อน
อาจจะยังไม่ฟื้นแรงยังไม่มา
ก็ทำให้ช่วยตัวเองไม่ได้ครับ
ถูกรถเหวี่ยงตกลงมาส่วนพ่วงทับ

ตอนนั้นเครื่องยนต์ก็ยังไม่ดับดีเลย
อาจจะมีการตะกุยตะกุยตะกุยขึ้นมาจากร่อง
แต่มันขึ้นมาไม่ได้นะน้ำมันก็หมดพอดีด้วย

ก็เลยต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงในการเอาร่างเขาขึ้นมา
ญาติผู้ตายบอกว่านายบุญชอบเนี่ยก็ขับอีแต๊กออกมา
บางคนเรียกว่าอีต๊อกบางคนก็เรียกอีแต๊ก
ขับออกมาจากบ้านตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว

แล้วก็หายเงียบไปไปตั้งแต่เที่ยงเย็นก็ยังไม่กลับ
ตามหาตามหาจนกระทั่งไปเจอแบบนี้ฮะ

ทีมกู้ภัยก็เอาศพของผู้ตายออกมา
พบว่าที่ศีรษะนั้นมีแบบแผลขนาดใหญ่

ชนะสูตรที่โรงพยาบาลต่อไป

ก็ต้องระวังกันด้วยช่วงนี้นะครับ